ต่อกันที่พี่พีชทองเจือกันบ้างดีกว่านะคะ
ล่าสุดควงภรรยาคนสวยแล้วก็ลูกทั้งสามคนนะคะ

บอกเลยว่าโอ้โหเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมาก
ดูไม่ออกเลยนะว่าคนไหนคุณแม่คนไหนคุณลูกนะคุณนะ
ซึ่งเราก็เลยคว้าตัวมาอัปเดต

โทรมาจีบลูกสาวคนสวยน้องมีย่าเข้าสังกัด

แล้วจริงไหมที่พ่อพีชห่วงลูกสาวมาก
ถึงขนาดที่ว่าห้ามมีแฟน
เบรกหนุ่มที่มารอต่อคิวจิบกันหมดเลยจ้า
เข้าสู่ช่วงคนอวดลูกนิดนึง
สวยขึ้นมากเลยอะค่ะ
อันนี้สิบสี่ขวบเอง ใช่

ไม่กี่วันนี้เองครับ เดือนที่แล้ว

งานแสดงเป็นงานที่ค่อนข้างลำบากนะ
ถ้าอยากทำก็ต้องให้ลอง

จริงหนูชอบอยากเล่นแบบพวกซีรีส์วัยรุ่นอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ว่ามีคนติดต่อหนูมาเยอะแหละ

ได้ข่าวว่าจริงก็มีคนมาจีบหนูเยอะมากเหมือนกัน

แต่ว่าถ้าจะคุยแบบ

ใช้คำว่าเราทำหลายสิ่งหลายอย่างไง
ถ้ามันก็เหมือนเป็นการสกรีนคน
ถ้าเลเวลไม่ค่อยใกล้เคียง
ก็อาจจะสื่อสารกับน้องยากนิดนึง
เออ ก็เหมือนกับเป็นการคัดกรองคน

ตอนนี้เนี่ยมีสองเรื่องจริงไม่อยากรับเยอะ
เพราะยังมีอีกหลายธุรกิจที่ต้องดูแล

ส่งให้เป็นนักแข่งรถรุ่นจิ๋วด้วยค่ะ
สมมุติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์รับสักแค่สามสิบแล้วนะ
เพราะว่าเราก็อยากแบ่งเวลาทำอย่างอื่นด้วย
ยังเบาอยู่เพราะว่ายังแข่งรถอยู่
แล้วก็ต้องพาน้องโรเตอร์คนเล็กตะเวนแข่งรถด้วย
ก็กิจกรรมค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน

พีชทำได้แบบไม่ขาดตกบกพร่องกันเลยทีเดียว